เพราะฉะนั้นอยู่บ้านดีกว่า

เพราะว่ายังไงคะควรจะพักผ่อนอยู่บ้าน
เมื่อวานดิฉันเชื่อว่าหลายคนนั่งยาวแน่นอน
นั่งอยู่บนรถยาวเพราะว่า รถติดมากโดยเฉพาะช่วงเย็นจริง
เอาจริงพอถึงเช้าวันนี้เนี่ยรถยังเยอะอยู่เลยคุณชิสา
ในพื้นที่กรุงเทพยังเยอะอยู่ในการที่จะออกต่างจังหวัด
สายใต้สายเหนือสายตะวันออกแน่นเลยฮะ
นี่คุณผู้ชมภาพจากโดรนของเรานะภาพการบินทางอากาศถ่ายให้เห็นเลยนะฮะ
ถนนหนทางบางเส้นยังพอจะโล่ง บางเส้นเริ่มติด ค่ะ
ฉันเห็นเขาแชร์กันถนนมิตรภาพ

เป็นถนนที่มีผู้คนหลั่งไหลมา
และอีกอย่างนะฮะถนนมิตรภาพบางช่วงบางตอน
เส้นที่จะไปสระบุรีและเส้นอยู่ที่โคราชเนี่ย

คุณผู้ชมขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพนะครับ

และอย่าลืมพี่น้องของเรานะครับ
ก็ต้องตั้งกาดด้วย
ตั้งกาดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
เราเดินทางออกไปกันเยอะแบบนี้

ท่านเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญ
เนื่องในวันพระใหญ่วันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับ
ก็ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเมื่อวานช่วงเย็น
ถนนทุกสายเริ่มมีปริมาณรถขาออกค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศ.
ได้เพิ่มเที่ยวรถอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยว

ที่คาดว่าจะมาใช้บริการประมาณหนึ่งแสนคนต่อวัน

โดยที่สถานีขนส่งหมอชิดสอง
เปิดให้ประชาชนเข้าออกประตูทางเข้าที่สอง

พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ตั้งจุดคัดกรองผู้โดยสาร
แล้วก็คอยประชาสัมพันธ์และอำนวยความสะดวก
ขอให้พี่น้องช่วยกันเฝ้าระวังเรื่องของความปลอดภัย
ป้องกันโควิดสิบเก้าปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับ
โดยกำหนดมาตรฐานเอาไว้ว่าผู้โดยสารที่อยู่ด้านในอาคาร
จะต้องมีไม่เกิน หนึ่งพัน คน
เขาก็จำกัดจำนวนคนนะแล้วก็เว้นที่นั่งไว้
แต่โอ้โหคนก็เยอะคุณเว้นที่นั่งจัดเก้าอี้ไว้แบบนี้
บางที่นั่งได้บางที่ห้ามนั่งเว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับ
แต่ก็ค่อนข้างจะแออัดเพราะผู้คนเตรียมเดินทางต่างจังหวัด

แต่เอาจริงนะคือทางสบคเขาก็บอกไว้
เขาก็มีธีมด้วยนะในช่วงวันหยุดยาวสี่วัน
คือเขาบอกว่าอยากให้นอกจากไปทำบุญแล้ว
ไทยเที่ยวไทยห่างไกลโควิด
ถ้าเกิดสำหรับเราเราประชาชนเนี่ยนะคะท่องเที่ยววิถีใหม่ปลอดภัยวางใจ
คือเน้นย้ำเลยเราต้องวางแผนเรื่องของการเดินทาง
เราต้องหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีความแออัด
อันนี้สำหรับคนเดินทาง ส่วนผู้ประกอบการเองก็อย่าลืมค่ะ ยิ่งสะอาดยิ่งปลอดภัย ครับ
นักท่องเที่ยวยิ่งอยากมาผู้ประกอบการก็ต้องเน้นย้ำนะ
ให้ดูแลให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างที่ควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
ใช่ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่ารัฐบาลได้ประเมินว่าในช่วงวันหยุดยาวก็จะมีเงินสะพัดหลายหมื่นล้านบาท
เพราะเท่าที่เห็นตอนนี้คนไทยเริ่มท่องเที่ยวในประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็หลายโรงแรมก็ถูกจองนะฮะ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการผ่อนคลายกิจกรรมและกิจการต่างในเฟส ห้า
ก็ผ่อนเกือบหมดแล้วนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการอีกทางหนึ่งด้วย
รวมถึงทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการเขาก็จัดโปรโมชั่นอะไรมากมายเลยนะครับ
แต่ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีย้ำแหละฮะ
ขอให้ทุกคนรักษามาตรการด้านสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพเข้าไว้
เพราะทุกคนถือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ
สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็รอรับกันได้เลยนะฮะ
เพราะว่าโอนเข้ากระเป๋า สามพัน บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น รายนะครับ
ซึ่งจากการที่คอรมอลมีมติเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น รายเนี่ย
โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาท
เป็นระยะเวลา สาม เดือน คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม
แต่ว่าท่านจะได้รับรวบเดียวเลยนะ รวบเดียวรวดเดียวทั้งสามงวด ค่ะ
กลายเป็นเงินก้อน สามพัน บาท วันนี้แหละครับ สี่ กรกฎาคม ใช่
ท่านจะได้รับแล้วนะครับจะมีการโอนเงินผ่านไปยังบัญชีของท่าน
ที่ท่านแจ้งไว้นะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น คนที่ได้รับสิทธิ์ครั้งนี้นะครับ
ก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ของสำนักงานประกันสังคม
แล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ
อีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดของภาครัฐ
แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันอันนี้ท่านก็ไม่ได้นะครับ
โครงการช่วยเหลือกเกษตรกรแล้วก็โครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง
แต่ว่าท่านเป็นกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็ได้รับการพิจารณาได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ
โดยกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
เพียงครั้งเดียวในวันนี้สี่กรกฎาคม
สามารถสอบถามรายละเอียดเผื่อท่านบอกเงินเข้าหรือยัง
ใช้ได้หรือยังหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ
แต่ว่าวันนี้อาจจะโทรไม่ได้จะโทรได้อีกทีเมื่อไหร่นะ
เขาบอกว่าให้โทรไปวันเวลาราชการ วันพุธ ก็คือ อีกนานเลยนะ ค่ะ วันพุธ

หรือว่าใครที่ได้รับแล้วส่งไลน์มาบอกกันผ่านทางหน้าจอหน่อย

คือวันนี้วันที่สี่บางคนบอกว่ายังไม่ได้หรือเปล่า
คืออาจจะทยอยจ่ายไปจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมเลยใช่ไหมคะ อืม ใช่ครับ

คุณผู้ชมคะนี่เข้าเดือนกรกฎาคมมาวันนี้วันที่สี่กรกฎาแล้วใช่ไหม
แล้วเมื่อวานคืนวานคืนวันศุกร์ด้วยไง
คนก็อยากรู้ว่าไปสถานบันเทิงกันหรือเปล่า
เยอะไหมฮะ อยากรู้ไงเพราะฉะนั้นพาไปตรวจสอบที่ขอนแก่นค่ะ
ถ้าที่ขอนแก่นนึกถึงร้านตะวันแดงแน่นอนค่ะ

ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรการต่าง

สั่งปิดเลยนะจ๊ะดำเนินการตามกฎหมายเลยนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ
ที่นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเนี่ยพ่อเมือง
นำกำลังทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครอง
รวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด
แล้วก็เจ้าหน้าที่ปปสภาคสี่อุ้ยมากันเป็นห้าสิบนาย
ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ร้านตะวันแดงเมื่อคืนคุณจะตกใจไหม
ผมนั่งนิ่งเลย มีกล้องมาด้วยผมนั่งนิ่งเลย
คือไม่ต้องตกใจแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยค่ะท่านผู้ว่าเนี่ย
นำกำลังไปตรวจสอบสถานบันเทิงในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
อย่างที่ร้านตะวันแดงคือจากการตรวจสอบ
คือร้านนี้เขาเป็นร้านใหญ่ดูสิข้างในคนเยอะนะ
ซึ่งก็มีจุดคัดกรองตามมาตรฐานการป้องกัน
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะ

เขียนชื่อนามสกุลเขียนเบอร์โทรศัพท์
หลังจากนั้นก็ตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ถ้าเกิดว่าใครลืมหน้ากากอนามัยมาไม่ได้เข้านะคะ
ทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะ
แล้วก่อนเข้าร้านเนี่ยเขาจะมีตู้เป็นตู้พ่นละอองฆ่าเชื้อ อ่า

เวลาจะดื่มทีก็ดึงหน้ากากลงมาทีแล้วก็ดื่ม

หรือว่าเปิดหน้ากากนิดเดียวเอาหลอดเข้าไป
แล้วก็ดูดน้ำดูดเครื่องดื่มเอา
แต่ว่าตอนนี้เขามีหน้ากากแบบที่แบบสำหรับเอาหลอดเจาะเข้าไปเลยนะ
เป็นการแบบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลแบบใช้หลอด

ซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยนะคะบอกว่าจะมีการบูรณาการ

เน้นย้ำนะว่ากาดห้ามตก
เน้นย้ำผู้ประกอบการกิจการสถานบริการต่างๆเนี่ย

ถือว่าเป็นสถานบริการที่มีความเสี่ยงสูง
ก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
แล้วก็เน้นย้ำให้เข้มงวดเรื่องของการป้องกัน

เกิดไปตรวจสอบแล้วเจอว่าที่ไหนไม่ปฏิบัติตามประกาศคำสั่งเนี่ย
แน่นอนค่ะโดนแน่จะดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ละเว้น
ทีนี้ก็เลยถามว่าท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าลงไปตรวจสอบเนี่ย

หลายร้านเขาให้ความร่วมมือดีไหม
ท่านผู้ว่าบอกว่าอ๋อก็ได้รับความร่วมมือดีนะ
พอเจ้าหน้าที่ลงตรวจเนี่ยทุกร้านก็ยินดีที่จะให้ตรวจ
แล้วก็ประชาชนเองก็ร่วมมือดีด้วยป้องกันตัวเอง

ไม่อยากให้ไทยกลับมาระบาดระลอกสองอีกนะคะ
แต่เมื่อวานผมก็เห็นมีคลิปบางส่วนนะที่สถานบันเทิงนะฮะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็เต้นกันหนักมาก

แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันมากกอดคอกันเต้นเลย
นะครับก็เฝ้าระวังด้วยหน่อย
ระวังกันไปรวมถึงใครที่จะไปท่องเที่ยวทะเล

อาจจะคิดว่าวันหยุดยาวอยากจะไปพักผ่อน

เพราะภาคตะวันออกวันนี้ดิฉันดูจากโมเดลแล้วเนี่ย

ออกหลายจังหวัดเลยคุณผู้ชมอย่างที่ชนบุรี
ตอนนี้เขามีการคาดการณ์กันนะคะว่าวันหยุดนี้นักท่องเที่ยวจะไปกันเยอะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่บริเวณหาดบางแสนตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
คุณผู้ชมพายุลมแรงพัดมาโหมกระหน่ำเลยนะคะ
หอบทั้งทรายหอบทั้งร่มที่ตั้งอยู่บริเวณริมชายหาด
พ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนวิ่งกันชุนละมุนเก็บข้าวเก็บของไม่ให้เสียหายนี่แหละค่ะ
ไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเล
เพราะว่าอาจจะถูกคลื่นซัดเป็นอันตรายขึ้นได้นะคะ
ขณะที่บริเวณหาดแหลมแท่นคลื่นสูงกว่าสองเมตรเลยนะ
ทำให้น้ำทะเลนั้นขึ้นสูงไปล้นบนลานปูน
เตรียมไว้ให้ท่องเที่ยวนั้นนั่งปูเสือนั่งชิวอะค่ะ
ตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วนะคะ
อีกทั้งอีกหนึ่งอย่างก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปีด้วย
ก็คือน้ำมันจะหนุนขึ้นมานะคะ
ส่วนที่บริเวณท่าเรือท่องเที่ยวเกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้ประกอบการเรือข้ามฟากเกาะศรีชัง
ก็บอกว่ามีความพร้อมในการที่จะเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวในวันหยุดยาว
โดยการคัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นและลงจากเรือโดยสาร
ด้วยการวัดไข้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
ตรวจสภาพเรือโดยสารทุกลำทุกครั้ง

ส่วนผู้โดยสารเองก็จะต้องสวมเสื้อชูชีพตลอดการเดินทาง
นั่งเนี่ยก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
เขาก็คาดว่าในสถานการณ์ช่วงนี้ก็คงจะดีขึ้น

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเงียบเหงากันมานาน เออก็อ้าว
คุณชิสาพูดถึงเรื่องสภาพอากาศก็ย้ำเตือนกันซะหน่อยนะครับ
บ้านเรามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ประเทศไทยอยู่นะครับ
หย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านที่ลาวและเวียดนาม
ทำให้บ้านเราแทบทุกภาคเลย
เหนืออีสานภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้
มีฝนตกถึงตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
ต้องระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางหรือการท่องเที่ยวนะ
ส่วนใหญ่จะตกช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงเย็นด้วยซ้ำไป
อีสานนี่ร้อยละเจ็ดสิบเลยนะฮะภาคตะวันออกก็ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ